เพราะที่เชียงใหม่ก็มีอีกแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ชาวบ้านเขาเลื่อมสายศรัทธา
แล้วก็ไปหาโชคหาลาบกันที่
วัดท่าใหม่อิเจ้า

เพราะที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ที่คนเนี่ยมากราบไหว้บูชาขอพร
แล้วก็มาที่นี่

เยอะเขาก็ไม่ได้มามือเปล่าจ้ะ

มาขอพรให้มีโชคมีลาบ

ขอพรให้หน้าที่ก้าวหน้าการงานเจริญรุ่งเรือง

ขอกันไปอยากขออะไรก็ขอกันไป

ก็ต้องนำชุดไทยมาถวายเป็นการแก้บน เสริมสิริมงคลไปอีกนะคะ
ทีนี้พูดถึงแม่มณีจันทร์ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เป็นคนรักของสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
แล้วก็ยังมีตำนานอีกนะคะว่ามีกระดูกองค์แม่มณีจันทร์เนี่ย
ฝังอยู่ใต้ต้นโพหน้าวัดท่าใหม่อินี่แหละ
ชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่ก็เลยอันเชิญขึ้นมาจัดสร้างสาร
ขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อก่อนนี่นะเป็นสารเล็กเล็กค่ะ
แต่พอมีคนมากราบไหว้บูชาแล้วก็ได้โชคได้ลาบ
ปัจจุบันก็เลยเห็นเป็นสารที่มีพื้นที่แล้วก็มีเป็นลักษณะแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ
นอกจากมากราบไหว้บูชาแล้วชาวบ้านที่เขามาที่นี่ก็ยังนิยม
เพราะฉะนั้นบอกกันตรงนี้กระซิบกันเบานี่นะ
ว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่คนที่เขาอยากจะได้โชคได้ลาบเนี่ย
มาขอพรกันเขามีโซโลแกนเลยนะบอกว่ามาแล้วมีความสุข
มาแล้วจะมีแต่ความสุข
จริงก็คือมาขอโชคขอลาบขอเรื่องการทำมาค่าขาย
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยก็เป็นความเชื่อกันไป